เคยให้สัมภาษณ์คือว่าถ้าจะต้องเดินทางไปทุกที่เนี่ย
มันก็อาจจะกินเรื่องของเวลาฝึกซ้อมด้วยนะครับ
แต่ว่าวันนี้เราคงจะคุยเรื่องของประเด็นเจาะ
เจาะเรื่องลึกของไฟล์เนี่ยคงจะผ่านไปแล้วนะครับ

แล้วก็ความสุขที่รับตอบแทนกลับมาจากความเหน็ดเหนื่อย

เออคืออาจจะยังไม่ได้รู้รายละเอียดมากว่าอะไรยังไง
เป็นที่มาที่ไปอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเรื่องเรื่องชุดคุมครับ

แล้วตอนที่คุณได้รู้ว่าคุณได้ใส่ชุดที่พี่หมูอังสว่าเขาออกแบบ
ครับ เพราะว่ามันโอเคแหละดีมากเลย
เขาได้มีเล่าให้เราฟังไหมคะว่าธีมของชุดแบบว่าการออกแบบเนี่ย
อิงอะไรยังไงถึงออกมาเป็นชุดนี้
ผมว่ามันเหมือนสมัยของพระเจ้าพระเจ้าตากครับ
หรือว่ายุคสมัยยุธยาที่เป็นนักรบถูกไหม

มีภาพไหมครับมีภาพตอนตอนศรีสะเกดที่ขึ้นขึ้นชก
เราอาจจะเห็นเป็นชุดตอนที่เปิดตัวก่อนที่จะขึ้นเวทีแล้วก็ตอนที่ถอดออกมา ครับ
ผมเห็นตอนท้ายตอนที่ที่คุณได้แชมป์เสร็จแล้วจบการแข่งขันเนี่ยมี
มีฝรั่งบางคนเขาเอาชุดคุมไปใส่ขอถ่ายรูปด้วยนะครับ
รายละเอียดมันเป็นยังไงครับลายชุดเนี่ย
คือเขาปกติทุกครั้งเนี่ยก็จะเป็นเสื้อปกติ
อันนี้รายละเอียดความหนักของชุดเป็นยังไงบ้างหรือว่าปกติทุกอย่าง

ประมาณนิดนึงครับ เพราะว่า หนักประมาณ เพราะว่าเป็นผ้าทอ ออกแบบลายโดยเฉพาะ
หนักประมาณสามกิโลครับครับ ฮะ
แค่เสื้อเนี่ยนะคะเสื้อคลุม
แต่ผมใส่วันนั้นมันไม่หนักนะ

ถ้าผมใส่ไม่ได้นะสามกิโลเนี่ย

ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าผมว่าคงจะได้เห็นงานดีอีก
อันนี้เขาฝากบอกมาเขาบอกว่าเขาไม่รู้จักศรีสะเกดมาก่อน

พอรู้ว่าเป็นศรีสะเกดเขาก็ไปอ่านประวัติ
อันนี้พี่หมูอาซาว่าบอกนะในการให้สัมภาษณ์ไม่ผมไม่

เขาก็บอกว่าพอรู้ว่าเป็นศรีสะเกดเขาก็ไปอ่านประวัติ
โอ้โหประวัติดูชีวิตต้องสู้รันทศมาก

เขาก็เลยเปรียบศรีสะเกดเป็นนักรบ

แล้วก็ออกแบบเสื้อโค้นเป็นเสื้อคุมราชัน

มีของเสียไหมครับหรือว่าของคุณหมดเลย

สะสมมาตั้งแต่เริ่มชกหรือยังไงคะ?

ครับก็มีแฟนมวยให้มาด้วย

ผมเห็นคุณโชว์ตั้งแต่ก่อนไปแล้วแล้วก็ไปที่อเมริกาแล้วนะ ค่ะ
อันไหนที่ ที่รู้สึกว่าขลังสุดนะ
ก็หลวงปู่บุญมานะครับ ที่มีรูป ตรงชาติ

ผมผมเห็นผมไม่อ่านตามมานะคืออันนี้คือ คุณไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์เขานานหรือยังครับ
ก็เป็นปีแล้วครับผม ปีแล้ว
เป็นปีหลังจากที่หลังจากที่ ชนะชนะโรมันไฟล์แรกเนี่ยก็ไปฝากตัวเป็นศิษย์ถูกไหม ก่อนชนะ

อันนี้ก็เลยกลายเป็นที่มาที่ทำเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจ
อาหารการกินก็พิเศษกว่าใคร
เห็นคุณพ่อคุณแม่พกเอาไว้ให้เลย ใช่ใช่
พูดถึงบรรยากาศหน่อยนะครับบรรยากาศการกลับมานะครับ
อยากให้ทั้งสองท่านได้เล่านะครับทั้งตัวของเสียหุยแล้วก็ศรีสะเกดด้วย
มันแตกต่างกันยังไงการเดินออกไปจากสุวรรณภูมิครั้งแรกที่เจอกับโรมัน
ชนะกลับมาสองครั้งครั้งนี้เป็นยังไงบ้างเล่าบรรยากาศ
ครั้งแรกครับก็มีนักข่าวไปแค่สองสามคนเอง
หมายถึงครั้งแรกที่ชนะโรมันกลับมานะ
เจอโรมัน ไฟต์แรก ก่อนก่อน ก่อนไฟต์ แรกเลยครับ ครับเดินทาง เดิน เดินทาง จะไป จะไปอเมริกาอ๋อ ตอนเดิน
มีนักข่าวไปส่งสามคนประมาณนั้น ครับประมาณนั้นครับ
เขาก็คิดว่าเรา ไปต่ออายุ อ่าไปต่ออายุให้โรมัน คงไม่ชนะใช่ครับ
ครับ แล้วหลังจากกลับมาจากไฟล์แรกอันนั้นก่อน จาก สาม คนเพิ่มเป็นกี่คนคะ?
โอ้เยอะมากครับผม ครับ เอา ล่าสุดเลยเป็นยังไงแล้วถ้าเทียบกับล่าสุดค่ะ ล่าสุด ละเออ
ก็เยอะเยอะกว่าเดิมเลยครับ เยอะมากเลย
ความรู้สึกคุณเดินออกมามันจะไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับคนอื่นทั่วไปนะ
ครับ ตื่นเต้นครับผม รู้สึกยังไงบ้างอะตอนเดินออกมาแล้วเห็นแบบเรา
ไปต่อยมวยที่ต่างประเทศ อยากให้มีคนมาดูผมเยอะๆอย่างนี้

ขึ้นรถแห่รอบเมืองเหมือนที่แมนนี่ปาเกียวไปเลยนะ
แผนชีวิตส่วนตัวยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทราบแล้ว
ว่าทางเสียก็แน่นอนก็ต้องตอบแทนค่านงค่าเหนื่อย

มันเป็นรถใน รถในฝันผมเลยครับผม ก็ครับผม ไม่ธรรมดา ค่ะ โอ้โหอยากได้อยากได้รถได้รถนะครับ เที่ยว นั่งแล้ว
หน้าขอเครื่องบิน อยากรู้ว่าได้หรือเปล่า จะมีที่จอดไหม ขอลานบินด้วยถ้าขอเครื่องบินแต่ไม่มีที่ จอด อ้าว นี่ครับทางโตโยต้าก็ต้องต้องขอบคุณนะครับ คือต้องขอบคุณในฐานะที่ ค่ะ
เป็นตัวแทนของแฟนมวยชาวไทยแฟนกีฬา

หลังจากนี้เห็นบอกว่าจะเอารถไปเจิม

ไฟฟ้าแล้วไม่เอานะ ก็เดี๋ยว ครับ เรื่องแบบนั้นไม่ดี

ตั้งใจจะไปที่ลบบูรณ์มานี่แหละ

ก็ขอให้ร่ำรวยนะครับขับรถคันนี้
มีทรัพย์สินเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับ
ขับรถไปไหนปลอดภัยมีความสุขไปไหนก็เจอแต่คนรักคนใครถาม

ไม่ใช่ค่ายมวยเหมือนกับอย่างที่เสียทำ ไม่ใช่อย่างเสียทำ

ถ้าเกิดว่าตรงนี้ตอนนี้ตัวศรีสะเกดขายได้แล้วถ้าไปก็อยากเจอตัวศรีสะเกษ
ครับถ้าใช้คนอื่นดูก็อาจจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
แต่ก็ดีนะครับที่มีไอเดียที่อยากจะทำอะไรเพื่ออนาคต

สำเร็จแล้วกันสำหรับโปรเจกต์นี้มีอะไรก็บอกนักข่าวเลยประชาสัมพันธ์ให้เต็มที่
ส่วนเรื่องงานแต่งงานก็ล่าสุดเห็นบอกว่าเดือนพฤษภา

ก็ยังไม่ชัวร์อีก ยังครับผมเพราะว่าผมต้องเดินเดินสายตลอดช่วงเนี้ย
แล้วเสียเสียวางแผนยังไงบ้างว่าจะให้เก็บตัวเข้าค่ายเมื่อไหร่
คือก็ให้พักรวมแล้วประมาณเดือนหนึ่งครับ พักประมาณเดือนหนึ่ง
เมื่อคืนนี้เริ่มเริ่มนับหรือยังคะเสี่ยหรือว่าช่วงช่วงช่วงออก สื่อ ยังไม่นับ ช่วงนี้นับแล้ว นับ แล้วครับ นับ ครับ
นับแล้วครับนับตั้งแต่กลับมาจาก อเมริกาแล้วครับ
พอลงลงเครื่องมาถึงที่สุวรรณภูมินับวันแรกเลยวันที่หนึ่งเลยครับ
แต่แต่เมื่อกี้ตอนก่อนเข้ามาถามว่าเป็นยังไงคะ ได้พักบ้างหรือยัง
ยังไม่ได้พักเลยเดินสายตลอด
อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับในฐานะสื่อคือเราก็อยากจะเป็นช่องทางในการให้ศรีสะเกษ
คราวนี้เราก็จะพูดคุยเรื่อง การเดินทางกลับไปที่ศรีสะเกษ
เพราะเห็นบอกว่าเดี๋ยววันนี้เดินสายออกสื่อสักหน่อยหนึ่งก็จะกลับไปที่บ้านเกิดพรุ่ง

ผมต้องไปทำบุญที่ศรีสะเกดครับผม
เป็นบุญของคุณย่าครับผม

ไม่ครับไม่ครับไปทำบุญเฉยครับ

แล้วก็มีการต้อนรับ ทางจังหวัด ทางจังหวัด
รู้สึกจะมีการแห่ใช่ไหมครับ มีการแห่รอบ ครับใช่ครับ แห่แห่วันที่วันที่สิบ แต่คือไปไปกลับไปศรีสะเกษวันไหนคะพรุ่งนี้เลย พรุ่งนี้ครับ
รุ่งนี้หกโมงเช้าครับ พรุ่งนี้หกโมงเช้า อืมอ๋อทางเสียก็รอรับอยู่

ก็มีทีมงานไปดูแลบางส่วนบ้างกันเถอะ

สี่วัน แปดครับใช่ครับ ไม่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเดินสายพบผู้ใหญ่ที่นั่น

ต้องไปต้องไปติดต่อเรื่องเรียนไหมครับ

โรงเรียนเขาเป็นคนจัดแห่ให้ครับผม

แล้วเรื่องตอนนี้เราเนี่ยต่อเนื่องเลยนะครับ
คือมันต้องซ้อมมันก็แทบจะครึ่งปีนะ ครับ

ใช่ครับแชมป์โลกนะครับขวัญใจชาวไทย

แชมป์เมื่อวานนะครับวันเฮงด้วยศรีสะเกดด้วยนะครับ
โลกสถาบันหลักแต่ว่าคนนี้เนี่ยดังที่สุดในช่วงเวลานี้
เพราะว่าทำงานหนักจริงนะครับเราก็จะมาพูดคุยถึงไฟล์ต่อไป
ศรีสะเกดวางเป้าหมายเอาไว้แน่นอนมันต้องใช้เม็ดเงินพอสมควร
ในการสร้างเนื้อสร้างตัวทำอะไรก็ตามเสียก็เหมือนกันนะครับ
เป็นคนดูแลแล้วไฟล์ต่อไปเราก็คาดหวังว่าศรีสะเกดจะต้องไปในระดับที่ดีกว่านี้
มีการพูดคุยถึงไฟล์ต่อไปยังไงบ้างคะตอนนี้เสีย
ก็เขาอยู่ในเรื่องการอยู่ในช่วงระหว่างที่เฟ้นหาคู่ชกอยู่ ซึ่ง ต้องก็ต้องยอมรับว่าชั่วโมงนี้ อืม
หาคู่ชกให้กับศรีสะเกษที่เหมาะสมเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ จะมีการ รีแมตช์แบบที่เขาพูดกันไหมคะ?
ก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้นะครับ อืมอะเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเราดูกันเป็นช็อตๆไปครับ
ผมก็พยายามวางเป้าหมายไฟล์ต่อไปของศรีสะเกดแต่ไปดูกันก่อนเรื่องแรกนะครับ
ก็คือเรื่องของค่าตัวของศรีสะเกดซึ่งถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของนักชกชาวไทยเหมือนกัน
เราทำสถิติค่าตัวเฉพาะการชกชิงชำโลกนะครับของนักชกชาวไทยกัน
เดี๋ยวกราฟิกมาดูกันหน่อยนะครับค่ะอ้าวอันนี้ไปดูต้องไปดูเป็นอีกอันหนึ่งนะครับ
เอาค่าตรงนี้ก่อนก็ได้ไฟล์แรกที่ศรีสะเกดไปนะครับ
ไฟล์แรกเนี่ยก็ไปเจอกับโรมันกอนซาเลส เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะครับ

ถูกต้องเพราะชนะเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ

ก็ได้มา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์นะครับ
คิดอัตราแล้วเนี่ยค่าตัวศรีสะเกดเนี่ยพุ่งขึ้นมานะครับ

แสนหนึ่งอะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ

แล้วก็ไฟล์ที่สามเนี่ยนะครับ

ก็บวกเพิ่มมาอีกประมาณสักสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
คราวนี้ไปดูค่าตัวเปรียบเทียบของทางโรบันกอนซาเลสดีกว่า

ถ้าศรีสะเกดชกสามไฟล์ได้ค่าตัวกระโดดไปร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
โรมันกอนซาเลสสตาร์ทครั้งแรกที่อเมริกานะครับ

คือชื่อเสียงของเขาเราต้องยอมรับนะครับ
แต่ถ้าเรารักษาระยะได้ผมเชื่อว่าศรีสะเกษก็จะไปได้ไกลเหมือนกัน
โรมันก็บวกแต่โรมันบวกเปอร์เซ็นต์น้อยกว่านะครับเสี่ยศรีสะเกษ เขาบวกเปอร์เซ็นต์นิดเดียวแต่ว่าศรีสะเกษเนี่ยบวกเปอร์เซ็นต์มาไฟที่สองนี่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับค่าตัวเพิ่มทวีคูณ แล้วก็ไม่ขึ้นเลยไฟที่สามนะครับเท่าเดิมเท่าเดิม อ่าแล้วไปดูอีกเขาต่อยที่อเมริกาทั้งหมดหกไฟ ครับครับ ครับ ค่ะ เท่าเดิม
นะครับว่า ใน พิกัดนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เนี่ยนะครับ โอกาสของศรีสะเกษเนี่ยจะต้องเจอกับใครบ้างนะครับในช่วงเวลาหลังจากนี้เดี๋ยวเราลองดูเรื่องของการวิเคราะห์ในดีกว่านะครับ
ว่าไฟล์ของศรีสะเกดเนี่ยนะครับจะมีโอกาสเจอใครกันบ้าง
เดี๋ยวขอดูเป็นกราฟิกชุดที่จะต้องเจอกับทางคู่แข่งหน่อยนะครับ
โอกาสที่ศรีสะเกดจะต้องทำอย่างแรกคือนี่ครับรีแมชอย่างที่เสียหุยบอก

ผมว่าหนีไม่พ้นนะครับอันนี้โจทย์แรก

ถ้าไม่รีแมชล่ะ ถ้าคุยได้ผมว่าเนี่ยอยู่ที่เสี่ย ถ้า ครับ
ทั้งสองรายนะฮะ อันนี้อยู่ที่การเจรจา ครับ อันนี้การเจรจายังไม่ลงตัวค่ะ ครับ
ซึ่งเรายังไม่ ยังไม่สามารถเปิดเผยได้

เพราะว่า อยู่ว่างที่ว่าที่เราคุยกันอยู่แต่คิดว่าคาดว่าประมาณเดือนกันยายน

แต่ว่าอย่างพวกเราแฟนบอลสื่อมวลชนทั้งหลายเนี่ย
จะรู้เมื่อไหร่น่าจะพอรู้ได้เมื่อไหร่ว่าจะได้ขึ้นชกกับใคร
ก็คิดว่าประมาณ อีกประมาณสักสิบวันข้างหน้า
แต่ตัวแหลมนี่ใครก็ได้อยู่แล้วนะครับ

ให้ทั้งสองท่านด้วยแฟนมวยดูด้วย
นี่ครับ อันนี้อันนี้มีแต่คนขายของอยากให้เจออากิระยาเอกชิ
ที่ศรีสะเกดเคยแพ้แต่ว่าแพ้ครั้งนั้นเอาแบบหลังไมค์เลย

ไม่ซ้อมเลยตอนนั้นคุณทำอาชีพ

คิดแป๊บนึงคิดแป๊บนึง ก่อนว่า เออเราไป

คือยุคนั้นเป็นไฟล์แรกแรก

ที่พูดพูดกันมาเนี่ย

ดูไฟล์อื่นบ้างถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับ
ก็มีโอกาสไหมตอนนี้เราก็ไปหาข้อมูลมันก็ยังไม่มี

ผมว่าก็ยังไม่ใช่แนวทางตอนนี้
คือเขาก็ดูแลทางศรีสะเกดอย่างดีอยู่แล้ว
ใช่ครับ ก็เอาเป็นว่าอีกไม่เกินสิบวันประมาณสิบวันอย่างที่เสียบอก
จะขึ้นไปป้องกันแชมป์กับใคร

แล้วก็ไฟล์ทต่อไปจะเป็นใครก็สู้